ใครมีหน้าที่อะไรมีภารกิจอะไร

เหมือนกับเหล่าพี่กู้ภัยกลุ่มนี้เลยค่ะ
ไฟเล่นกูภัย

นี่คือภารกิจของพี่กู้ภัยนะคะ
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย

บ่วงคล้องแล้วก็ดึงดึงออกมาดึงออกมา

คุณเห็นไหมนี่คือนี่คือ คือ

ก็มันเป็นภารกิจของพี่เขาไงฮะ

คุณเห็นไหมว่าสายยางลักษณะมันเหมือนกับงูใช่ไหม
แต่เขาก็ต้องมาแบบว่า
ฝึกวิธีการจับงูด้วยงูปลอมไงคะ
ซ้อมว่างั้นเถอะ ถูกต้องค่ะในคลิปนี้นะคะคุณยุทธศักดิ์คำปัญญา
หัวหน้าหน่วยสมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลยจังหวัดเลยเล่าให้ฟัง
บอกว่าแกเนี่ยนำอุปกรณ์จับงูแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานมาใหม่
ยังไม่เคยออกใช้งานภาคสนามสักครั้งหนึ่งนะอุปกรณ์จับงูของแกเนี่ย
ก็นั่งฟังวิทยุมาหลายวันว่าช่วงนี้หลายคนบอกว่า
งูเยอะดูตลอดข่าวนี้จับกันทุกวัน
บางคนแซวเราบอกว่าเออตลอดข่าวหรือว่าช่องแอนิมอลแพลน
ใช่จับงูจับสัตว์ทั้งวันนี่ไงได้อุปกรณ์มาใหม่แล้วนะคะ
แต่ว่าเอ๊ะทำไมที่จังหวัดเลยไม่เห็นใครโทรแจ้งว่ามีงู

พี่แกก็เลยขอฝึกวิชาวิทยายุทธ์และฝึกซ้อมมือ
และก็เหมือนเป็นการฝึกดูว่าอุปกรณ์มันใช้งานได้ดีขนาดไหนก็เลย

สายยางเห็นไหมคะสายยางจริงด้านข้างอะ
สายยางสีเขียวเลยหลายคนคุ้นเคยมีทุกบ้าน

แกก็เลยเอาไอ้บ่วงคล้องอุปกรณ์จับงูของแกเนี่ย
มาฝึกซ้อมจับสายยางค่ะคุณ

นี่ค่ะวิธีจับเหมือนจริงไหมคุณดู

อ่าให้เหมือนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหน่วย

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยได้เรียนรู้ไปพร้อมกันด้วย
เหมือนเวลาออกภาคสนามคุณจะได้ไม่ตื่นไม่ตกใจไง
ตำรวจเขายังมีการซ้อมจับขโมยเลย
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ต้องซ้อมถูกไหมคะ

ชนาทิพย์เขายังต้องซ้อมบอลเลย
หรือว่าอย่างนักร้องลำไยหายทองคำ

ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
โดนซ้อมไหม?

ได้ได้